อีกคนนึงที่เคลื่อนไหวในคดีคุณแตงโมวันนี้คือกระติกอิสรินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ไปเนี่ย
ไปแจ้งความนะคะคุณจินสามีของคุณหนิงปณิตา
จากกรณีที่มีการโพสต์ข้อความในไอจีใต้ภาพที่กระติกถ่ายคู่กับแซน
ในลักษณะไม่เหมาะสมเป็นการหมินประมาทนะคะ
นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติกค่ะ
หนึ่งในผู้ต้องหาคดีคุณแตงโมไปพร้อมกับทนายความ
เนี่ยค่ะจากตรงนี้ค่ะนะคะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายจริน
หรือจินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ

ในความผิดฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณา
หลังจากถูกนายจินโพสต์ข้อความในไอจี

ถึงรูปที่กระติกถ่ายคู่กับแซนในลักษณะไม่เหมาะสม
กระติกบอกว่าการแสดงความเห็นนั้น
ส่งผลกระทบกับชีวิตเป็นอย่างมากค่ะ
แล้วจากนี้จะเดินหน้าฟ้องร้องเต็มที่
ยืนยันไม่กลัวการถูกฟ้องกลับ

ถึงแม้ว่าคู่กรณีจะอ้างว่าการโพสต์
ดังกล่าวเป็นการแสดงความคิดเห็นสาธารณะ

แต่เธอบอกว่าทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้ว่า
หมายความถึงเธอค่ะ วันนี้มาเพราะว่าได้รับความเสียหายจริงๆเออเดือดร้อนเสียหายอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิด คำด่าต่างๆมากมายอะต่อไปนะจากจากจากที่เขาโพสต์ ในเมื่อวันนี้โอเคจิตใจเราเข้มแข็งขึ้นเราก็ตั้งสติแล้วก็เดินหน้าต่อไป อะไรที่มันทำให้เราเกิดความเดือดร้อนเสียหาย
เราก็ลุยเต็มที่ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาฟ้องคนนั้นคนนี้ไม่ใช่
เราเนี่ยโดนกระทำมาโดยตลอด
อยู่เฉยไม่ตอบโต้ไม่อะไรใดทั้งสิ้น

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องใช้สิทธิ์ของเราอะค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะกระติกได้พูดถึง
กรณีที่ในอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

คดีคุณแตงโมนั้นเป็นการฆาตกรรมอำพราง
บอกว่าไม่ทราบว่าในอัจฉริยะมีอำนาจหรือไม่

ว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือ
รวมถึงไม่มีใครพกมีดนะคะ
แล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือถ้าหากพนักงานสอบสวน
มีการเรียกเข้าไปให้ปากคำเพิ่มค่ะ คุณไปหาแบบเขาเรียกอะไรอะพยานหลักฐานพยายามอะเขาเรียกมีความพยายามจะ ชี้ให้เป็นตรงนั้นให้ได้ เอออันนี้ก็เห็นแล้วก็เหนื่อยเออเหนื่อยใจนะ แต่ไม่ได้เหนื่อยกายนะเอออย่างที่บอกอะไรที่มันกระทบกระเทือนเรา ตั้งข้อสงสัยได้ไม่ผิด แต่มันผิดถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนความจริงอะเล่าเป็นร้อยครั้ง
เป็นพันครั้งมันก็คือความจริงอะค่ะมันมีอยู่แค่นั้นนะคะ
ก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว

ทางด้านของนายพรศักดิ์วิพาทอาพานนท์ค่ะทนายความ
ก็บอกว่าแม้ข้อความที่โพสต์จะไม่ได้ระบุชื่อ

ส่วนคุณหนิงนั้นจะตรวจสอบว่าการรีโพสต์เข้าข่ายสนับสนุนหรือไม่นะคะ
ส่วนกรณีที่คุณจินกับคุณหนิงแจ้งความกลับแซนที่สนปทุมวัน

เพราะว่าการดำเนินคดีของแซนนั้นไม่ได้ทำเพื่อความสะใจนะคะ
แล้วก็ประเด็นที่ จินกับหนิงแจ้งความกลับแซนที่สน.ปทุมวันเมื่อวาน

เพราะว่าการแจ้งดำเนินคดีนั้นเป็นการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายปกป้องตัวเองค่ะ